พาคุณผู้ชมไปต่อกันที่จังหวัดบุรีรำนะคะเกิดเหตุกับเยาวชนอายุสิบเจ็ดปี
ที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์กำลังจะไปกินข้าวอะค่ะระหว่างจอดติดไฟแดงอยู่เนี่ย
มีกลุ่มวัยรุ่นมากันสักประมาณสิบคนได้ มาประกบตัวนะคะ ค่ะ
จากนั้นล็อกคอล็อกคอเสร็จใช้มีดค่ะจ้วงแทงเข้าไปจนทะลุปอด
คือเลือดเนี่ยท่วมตัวไปหมดเลยนะคะหนำซ้ำยังไม่พอ
ใช้โซ่เนี่ยฟาดไปที่ร่างของน้องอีกตอนนี้เนี่ยเจ็บปางตายแบบนี้ค่ะ
นะคะคุณผู้ชมนี่เป็นสภาพของเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีนะคะ
ที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นนับสิบเลยอะมารุมทำร้าย
อย่างที่บอกไปทั้งใช้มีดจ้วงแทงและใช้โซ่กระหน่ำฟาดจนบาดเจ็บสาหัสแบบนี้
แล้วก็นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
วันนี้นางอุดรจระเข้อายุสี่สิบเจ็ดปีแม่ของผู้บาดเจ็บเนี่ยออกมาเปิดเผยนะคะ
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังแล้วก็พูดถึงลูกชายบอกว่าลูกชายเนี่ยทำงานรับจ้างทั่วไป
วันเกิดเหตุเนี่ยเกิดเหตุวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมตอนเย็น
ลูกชายขี่รถจักรยานยนต์ไปพร้อมกับเพื่อนในประมาณห้าคนจะไปทานข้าวกันที่ตัวเมืองนางรอง
ขณะจอดรถติดไฟแดงอยู่ที่สามแยกนะคะทางเข้าบขสนางรอง
แล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ตามมาประกบแล้วก็เข้ามารุมทำร้ายนะคะ
เตะทั้งต่อยทั้งใช้มีดจ้วงแทงแล้วก็ใช้โซ่รถกระหน่ำฟาดจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
โดยเฉพาะถูกมีดแทงเนี่ยคือแทงเข้าไปที่ปอดนะคะทะลุปอดเลยอะคุณผู้ชม
ไปกันห้าคนเนี่ยเพื่อนของน้องหนีกันไปได้คนละทิศละทางคือรอดไปได้อย่างหวุดหวิด
แต่ว่าน้องเองก็บาดเจ็บเนี่ยนะคะหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้ามาช่วยกันปฐมพยาบาล
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพบบาดแผลชะกันที่ใต้ราวนมด้านซ้ายคือทะลุปอด
แล้วก็ที่หน้าอกอีกหนึ่งแผลรวมทั้งรอยถูกโซ่รถฟาดตามลำตัวหลายแห่ง
นะคะส่วนกลุ่มวัยรุ่นก็แยกย้ายหลบหนีไปเหมือนกันสำหรับสาเหตุเนี่ย
ผู้บาดเจ็บบอกนะคะว่ายังไม่ทราบเลยว่ามีปัญหาอะไรกับผู้ก่อเหตุ
ปัจจุบันเนี่ยคือเขามองว่าแค่มองหน้ากันเนี่ยก็มีเรื่องกันได้แล้ว
นะซึ่งเธอมองว่ารู้สึกรุนแรงเกินไปเป็นการกระทำที่แรงเกินไปแบบเนี้ย
แล้วก็อุกอาจมากก่อเหตุกลางถนนย่านชุมชนไม่เกรงกลัวกฎหมาย
อยากให้ตำรวจติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะฝากไปถึงกลุ่มวัยรุ่นที่รวมตัวกันก่อเหตุด้วย
ให้มามอบตัวเพื่อรับผิดกับการกระทำที่ลงที่ทำลงไปค่ะ
ล่าสุดนะคะผู้ปกครองของกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุเนี่ย
พาเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสภ.นางรองแล้วค่ะ
มีทั้งหมดสิบคนด้วยกันค่ะสิบคนเนี่ยอายุระหว่างสิบหกถึงสิบเจ็ดปี
คือเบื้องต้นทั้งหมดรับสารภาพว่าร่วมกันทำร้ายร่างกายจริง
และอ้างว่าจำผิดคนค่ะจำผิดคนนะ
คิดว่าผู้ที่บาดเจ็บเนี่ยเป็นคู่อริที่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
แต่ก็ยังไม่มีใครยอมรับว่าใครเป็นคนใช้มีดไปแทงเขา
เบื้องต้นตำรวจก็ทำบันทึกประวัติไว้แล้วก็ปล่อยตัวไปชั่วคราวไว้ก่อน
เดี๋ยวจะรอทางทีมสหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำนะคะ
เนื่องจากว่าทั้งหมดยังคงเป็นเยาวชนกันอยู่แล้วก็ต้องรอให้อาการบาดเจ็บดีขึ้นก่อนนะคะ
สำหรับผู้เจ็บเนี่ยและเดี๋ยวจะมีการเรียกตัวมาสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดต่อไปละค่ะ